เราได้เห็นข่าวกันบ่อยเห็นแล้วอมยิ้มกันตลอดเลยนะคะ
นี้สมัยนี้ศิลปินขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ได้แค่พวงมาลัยคุณผู้ชม

เวลานักร้องตะเวนทำงานตามสถานบันเทิงแล้วนะคะตอนนี้แหมงานกันเยอะเลยทีเดียว
แฟนคลับก็ให้การต้อนรับไงหายไปนานช่วงโควิดใช่ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเห็นแฟนคลับของนักร้องแต่ละคนค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้นักร้องที่ตัวเองรัก
ของขวัญสุดแปลกจากการขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
หลายคนคงได้เห็นกันไปบ้างแล้วด้วยแต่ละอย่างเนี่ยสุดปังสุดปังเลยนะคะ
อย่างวันก่อนเนี่ยเห็นมีคนคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ถามพี่บี้
พี่มี่กินไก่ดำหรือเปล่าเวลามาคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะทำให้
พี่นี่เขาตอบกลับด้วยนะว่าถามว่าจะเอาแบบให้แบบต้มหรือแบบดิบอะ
จะได้รับถูกนะล่าสุดค่ะความแปลกแหวกแนวนี้ค่ะ
ยายมาที่นักร้องฝ่ายชายกันบ้างพี่หนุ่มกะลาคุณผู้ชมอุ้ยขำขันน่าเอ็นดูนะ
พี่หนุ่มได้ทั้งอะไรล่าสุดช่วงนี้ไหว้พระเทียนพรรษา
เจอแฟนช่วงเข้าพรรษามานะขอเทียนเทียนคู่ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พรากจากกัน
แฟนอยากจะทำบุญร่วมกับพี่เขาล่ะค่ะนะฮะแถมด้วยชุดสังขทานเอาไปเลยค่ะ
ยังไม่พอมีนี่ตลปัดแหมคิดว่าจะขึ้นเวทีลาศิขาไม่ใช่นะคะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปอีกนะปังจริง
ล่าสุดนะเราก็ต้องขอถามความรู้สึกนิดนึงพี่หนุ่มได้แบบนี้แฮปปี้หรือเปล่า
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
แต่ท่านรู้จักนี้อยากจะให้ของอะไรแปลกๆก็ไม่ขัดกับพระเพราะว่า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ก็รู้แหละว่าลึกก็เลือกอะไรไม่ได้แต่ถ้าถามว่าอยากได้อะไรก็อยากได้เป็นพวง
แบบคนอื่นเขาเป็นนกยูงลำแพนแบงค์เทาแบงค์แดงก็ว่ากันไป
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากเงินมีไหม